ผมก็อยากใส่หน้ากาก
แต่ว่าก็ไม่เป็นไร
จริงๆผมก็พยายามใส่หน้ากากให้บ่อยที่สุด

เจ็ด

เพราะว่าถ้าเราใส่ไม่ถูกวิธีนะฮะมันก็จะป้องกันไม่ได้นะครับ

เราไม่ได้ใช้ตาหายใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องปิดที่ตาก็ได้
ครับเอ่อตอนนี้ก็ใช่ครับ

เอ่อ กักตุนไว้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็ขาย นะราคาเราเพื่อนกันอะไรเงี้ย
ได้ แบบจำหน่ายมันในราคาที่แบบไม่แพงเกินไป

เพราะบางคนแบบขายแพงเหลือเกินอะไรเงี้ย

แล้วก็ทำให้เรารู้สึก เอ่อ รู้สึกสบายใจในการใช้ชีวิตต่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลือกอันที่มันดูแบบ ดูดีอะครับ

ต้องกันได้จริงอะไรเงี้ยมันก็มีแบบ
พวกกล่องเกิ่งอะไรมันก็จะมีแบบเขียนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ อยู่ที่ที่ที่เราซื้อด้วยอะไรเงี้ยก็ซื้อในร้านที่มัน ดูสะอาดแบบ

นิดนึง ครับ
ใส่ไม่ปิดจมูกไม่ได้นะ
ครับใช่ใช่ไม่เป็นห่วง เบล อะเดินไปแล้วนะคะ เขาให้ความร่วมมือ เอ่อ
ก็เจอแฟนคลับนะครับ

คือผมว่ามัน มันก็
เราก็ป้องกันใส่อะไรอย่างเงี้ยคือผม

กันเพราะว่าไม่รู้ว่ามันถูกต้องผิด

ภาพเนี่ยควรใส่แน่นอน ครับ จะมีค่าใช้จ่าย ผมว่าจับ
ก็จับได้แต่ว่าเราก็อยาก
มา มา มาแบบอะไรอย่างเงี้ยมั้งก็ประมาณ
ประตูอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าที่มันก็ก็เปลี่ยน
ไปได้ว่ามันมีเชื้ออะไร
อิ่มนอนให้หลับออกกำลังกาย ครับ รูป เราไม่ลงรูปบิกินี่แต่แม่ อ๋อ อันนี้ก็ต้องถามแม่ครับ
บางทีก็ถ่าย แล้วก็ลง
แกก็ทำตัวปกติ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
อย่างภาพเก็บก็เป็นวันวาเลนไทน์พอดีเลยหรือว่างานดีของเรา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

ก็เลยมีคุยกันทุกวัน ถามไปก่อนเขาแค่แต่เขาก็อาจจะจับตามองว่าแบบเออเทรนยังไง จริง
มันก็ไม่ได้พิสูจน์ผ่านทางแบบโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าก็
เราก็แบบ ใช้ชีวิตของเรากัน
ปกติ แต่เรียกว่าหวานอยู่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าหวานไหมนะครับ
ก็ ก็ happy ดีนะ มีของขวัญได้ไหม
ของขวัญนะครับ ของขวัญผมไงครับ
อ่า
ของขวัญให้ มีบอกรักอะไรกันไหม คะ โคตร ขี้เกียจเลยฟังดูขี้เกียจมาก เออแล้ววินว่าไงครับของขวัญชิ้นนี้ ไม่ผมยังไม่พูดกับเขาอย่างนี้เลยพี่ ผมก็ไม่เคยจะถามกันเหมือนกันอะไรเงี้ย เรื่องของ เออ เออ
แล้วเขาเป็นของขวัญของเรา
ไม่รู้เหมือนกัน ก็อาจจะใช่มั้ง
ครับผมครับ เป็นไงแบบรู้สึกเหมือนเป็นความรักที่แบบลงตัวอะไรอย่างเงี้ย เป็นความรักครับผมอะไรนะ ลงตัวไหมคะ

ไม่ได้คาดหวังอะไร
ก็ใช้ชีวิต

เราเจอกันบ่อย

วันนี้ ก็ ไม่รู้

ก็จะไปเจอกันแทน

ก็จริงๆก็ร่วมกันหมดเลยหมายถึงว่าแบบร่วม
ก็ก็พยายามเตือนๆกันเขาก็เตือนผมเตือน เหมือนก่อนหน้านั้นเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพที่เสียไปด้วย

รับงานอีกบ่อย แบบคนก็โอเค จริงๆก็ผมว่า เราก็เราก็
ดูแลกันแบบ ช่วยกันอย่างเงี้ยครับ
ก็ก็ ผมว่าเพิ่งรู้ตัวเองแหละ

ในโลกใบนี้ดูแลสุขภาพกันดีนะครับสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ครับเอ่อ ก็
ใช่ครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จบ อืม ผม

ไปเรื่อยๆใช่ครับใช่

ยังติดอะไร เอ่อ
ตอนนี้ก็ไม่มีนะชิวๆ ทำงานก็ รอ ผลจบ
ตอนนี้ก็จะทำวิทยานิพนธ์นะครับว่า
ก็เรียกได้ว่าใกล้ วางแผนยังไงบ้างกับชีวิต
จบโทปุ๊บก็ เตรียมตัวรับปริญญา เรียนต่อไหมเรียนต่ออีกไหม
น่าจะยังนะครับ
เรียน เรียนมา รู้สึกไงคะที่แบบเออแบบอยู่เหมือนเราก็อยู่กับเขามาหลายปีแล้ววันนี้มันใกล้จะจบแล้ว
ก็จริงๆก็ดีนะครับผมว่าก็
ทั้งอาจารย์ที่สอนแล้วก็เพื่อนที่ช่วยงาน
นิเทศนั่นแหละครับนิเทศมอ ใช่ คิดว่ามันจะมาต่อยอดกับงานของเรายังไงบ้าง
ก็คิดว่าได้อยู่นะครับก็มีเรื่องบุญครับ
อะไรใหม่ขึ้นมาสักอันหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ ก็มีหมดนะครับ จริงๆมันมีวางแผนไว้ยังไงบ้าง
ตอนนี้ยังไม่ได้ plan ขนาดนั้นนะครับ หลักๆก็คือทำงานที่เราชอบเอ่ออาชีพหลักของเรา แล้วก็ ทำดนตรี
ใช่ครับ